เรื่องของการลักทรัพย์เป็นการปล้นทอง
ผู้ชายคนนึงทะเลาะกับแฟน
แฟนบอกว่าไม่มีเงินให้ใช้เนี่ยทะเลาะกัน

ทำยังไงดีล่ะอยากให้แฟนแบบสบายใจแล้วก็คืนดี
ขโมยทองเอาทองไปขายเพื่อเอาเงินไปให้แฟนครับคุณผู้ชม
แต่สุดท้ายถูกตำรวจจับเพราะว่าก็ไปขโมยของของเขามานะฮะ

เหตุการณ์นี้เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น

แต่ว่าให้ดูเหตุการณ์นี้ก่อนเกิดขึ้นที่ระยอง

ชิงทองหนักถึงสิบเอ็ดบาทแล้วก็หนีไป
กล้องวงจรปิดของร้านจับเอาไว้ได้ครับ
แต่งตัวค่อนข้างจะก็ปกตินะเหมือนผู้หญิงทั่วไปนะฮะ
อยู่ในห้างทองภูมิฐานริมถนนสายสามศูนย์หนึ่งสามปลวกแดงสะพานสี่ที่ระยอง
ผู้หญิงคนนี้อายุสักประมาณสามสิบปีสูงสักหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรเดินเข้าไป
ใส่ชุดดำแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัย
ขอดูทองหน่อยใส่ลองในคอหลายเส้นสักพักหนึ่งเนี่ย
ครับไปแล้วไปแล้วออกไปเลยฮะ วิ่งออกไปเลย

เจ้าของร้านก็พยายามวิ่งตามแต่ไม่ทัน
เพราะว่าก็ติดลูกกงเอาไว้แบบนี้นะครับ

ก็เป็นทองรูปภัณฑ์สามบาท
น้ำหนักรวมนั้นสามเส้นนะ

ตำรวจภูทรปลวกแดงเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ก็ดูตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายหลบหนี
แล้วก็เอาตัวมาดำเนินคดีให้ได้นะครับ

มีการวิ่งราวทรัพย

ในโลตัสสาขานครอินทร์ช่วงเย็นเมื่อวานครับ

ก่อนจะชิงสร้อยข้อมือหนักสองบาทหนึ่งเส้น

คนในร้านตะคุบแต่ตะคุบไม่ทันนะครับ
ล่าสุดตำรวจภูทรบางกรวยสกัดจับได้
ชื่อว่านายพิมลธานากลางครับ

เกิดเหตุเนี่ยผมทะเลาะกับเมียครับ
เพราะว่าไม่มีเงินให้เมียใช้จ่ายประจำวัน

เมียแบบว่าสบายใจคืนดี
เอางี้ละกันไปขโมยทองให้แล้วกัน

สุดท้ายคนก็ตามไล่จับได้

สุดท้ายก็ไม่ได้เอาเงินไปให้เมีย
แล้วก็ถูกจับเข้าคุกอีกนะครับ
มันเป็นการแก้ปัญหาที่มันก็ไม่ถูกต้องนะ